คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยค่ะ
ใครที่ชอบนวดเนี่ยฟังข่าวนี้ให้ดีเลย

เธอไปเส้นพลิกไปเหยียบกล่องแล้วเส้นพลิก
ทีนี้มีคนแนะนำไงว่าเนี่ยลองไปหาหมอเทวดาสิ
แล้วเธอก็ไปหาหมอเทวดาจริง
หมอเหยียบตรงสะโพกให้
แต่เหยียบอีท่าไหนไม่รู้ค่ะคุณผู้ชม
กระดูกหักเลยจนทำให้ทุกวันนี้เธอบอกว่า
ตังค์ที่จะไปหาหมอก็ไม่มีสามีก็มาทิ้ง
งานการก็ไม่ได้ทำแล้วก็มาเจ็บปวดแบบนี้อีก

มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ตอนหมอเทวดากำลังรักษาให้เธอ
แล้วเดี๋ยวไปดูว่าเธอร้องขนาดไหน น่ากลัวนะครับ
ขาขึ้นนะ
เดี๋ยว นอนหงาย

โอ้โหคือเธอเจ็บมากอะ

นอนหงายเร็วแล้วพยายามจะดึงขาเธอมาค่ะ
จังหวะนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ต้องเล่าก่อนว่าจริงเกิดตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
ดูสิกระชากขาแบบนี้สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
แล้วเจ้าของคลิปเนี่ยคือนางประนอมเที่ยงตรงอายุสี่สิบหกปี
จริงเนี่ยเธออยู่ที่จังหวัดชนบุรี แล้วเธอก็เล่าให้ฟังนะ ว่าไปเหยียบกล่องพลาสติก
จนทำให้มีอาการเส้นพลิก แล้วเพื่อนบ้านก็แนะนำว่า
เออเนี่ยประนอมที่ระยองมีหมอนวดเทวดาอยู่ลองไปดูสินวดแล้วหายเลยนะ
ทีนี้เธอก็เลยไปค้นหาข้อมูลก่อน search ในอินเทอร์เน็ตดู
แล้วจนเจอว่าหมอนวดเทวดาที่ระยองอยู่ตรงไหนเธอก็ตามไปอะค่ะ
คือคุณผู้ชมถ้าคนสามารถเดินทางข้ามจังหวัด
เพื่อไปให้หมอรักษาอาการแปลว่าเขาต้องไม่ไหวจริงแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ต้องเชื่อมั่นจริงนะ
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะนางประนอมเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ตอนที่ไปเจอหมอ หมอก็รักษาให้ ด้วย การใช้ขาเหยียบอย่างเดียวเลยดียัง ดีกว่า เดิมไหม
เหยียบแบบนี้ค่ะไม่ได้มีการบีบนวดอะไรก่อนเลย
ปกติเวลาที่ไปนวดคือเขาก็ใช้มือถูกไหม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ไหวจริงอาจจะเป็นข้อศอก
ครับคืออาจจะต้องจับเส้นจับอะไรดูก่อนนะ
ใช่ค่ะแต่นี่คือแบบใช้เท้าเหยียบเลย
แล้วบางจังหวะหมอเหยียบแรงจนกระดูกเธอลั่น
เธอบอกว่าทนไม่ไหวตอนโดนเหยียบเนี่ยร้องเลยนะ
พอแล้วพอแล้วแต่หมอก็ยังบังคับให้เธอพลิกตัวมาเอา

แล้วก็เธอบอกว่าเธอปวดมากตอนนั้น

หาหมอที่โรงพยาบาลเลยนะหมอเอ็กซาเรย์ดู
ปรากฏว่ากระดูกตรงนั้นมันหัก
แล้วเธอต้องใช้ไม้ค้ำยันตลอดเวลาเลยค่ะ
ทีนี้จะไปทำงานที่ไหนจะไปทำมาหากินก็ไม่ได้
เงินรายได้ต่างก็ขาดหายไปด้วย
เอาฟังเสียงคุณประนอมหน่อยนะคะ

นึกว่าเขาจะจับแบบเหมือนหมอทั่วไปอะไรอย่างนี้
ก็ตอนพอนั่นก็บอกเขาพอพอจับมือเขาออกแต่เขาก็ไม่หยุด
เวลานั้นคือเราพยายามบอกเขาแล้วใช่ไหม
ในคลิปก็มีที่แบบปัดออกเลยคือแบบแบบคือไม่ไหวแล้วนะ
ตะวันปึ๊กเลยอะนี่ก็บอกนอนเฉยนอนเฉยเหมือนในคลิปที่มีอะ
จับหงายมา เขาจับมานอนหงายอีกแล้วเขาก็เหยียบอีกเห็นไหมแล้วเขาก็ยิ่งตอนที่เขาก็ตุกอย่างเงี้ยดังปึ๊กเลยคือแบบ

คือหน้ามืดเลยอะท้อไปหมดหมดถึงขนาดเคย
คิดแบบไม่อยากอยู่อะ จะอยู่ยังไงแบบคิดแบบ ยังไงครับ เพราะอะไร ท้อไหมท้อ คือเรา มี ที่บ้านต้องดูแลใช่ไหม
เนี่ยไปสัมภาษณ์พี่ประนอมเขาก็น้ำตาคลอเคยคิดว่าไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
นักข่าวก็ถามนะพี่ประนอมพอหลังจากเกิดเหตุพี่ประนอมเป็นหนักขนาดนี้
กระดูกหักแบบนี้ติดต่อไปหาหมอเทวดาหรือยัง
พี่ประนอมบอกว่าโอ๊ยโทรไปหาตั้งหลายรอบไม่รับสายเลยสักรอบนึง
แล้วตอนนี้เนี่ยนะตัวพี่ประนอมเองก็เดือดร้อนสามีก็
เอามาดูลูก และตอนนี้ก็เป็นหนี้อยู่สี่หมื่นกว่าบาทเธอ
ต้องไปอาศัยห้องเช่าในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีอยู่ไปก่อน
ทีนี้พี่ประนอมก็มีไปปรึกษาคุณหมอเหมือนกันนะ
ว่าหมอจะทำยังไงดีจะรักษาต่อไปยังไง
คุณหมอก็บอกว่าจริงมันผ่าตัดได้นะ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเนี่ย
มันประมาณนักแสนสองถึงแสนห้าหมื่นบาท
พี่ประนอมสายหัวเลยค่ะบอกแบบนี้เลย
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะมีปัญญาหาเงินจำนวนนี้ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ

ฝากไปถึงหมอนวดเทวดาที่ระยอง
อยากให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วย